ถึงเรื่องของแปลกกันบ้างดีกว่า
เรารวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูมามากมายแล้วนะคะ
วันนี้นะถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมนะ
ไปติดตามกันเลยว่าอะไรแปลกแบบนี้ก็มีด้วย
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลก
เมื่อเห็นแล้วต้องบอกว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันจ้า
เริ่มกันที่ลิ้นชักที่ยาวที่สุดในโลก
จะยาวขนาดไหนไปพิสูจน์พร้อมกันครับ
เขาบอกว่าริมชักยาวที่สุดในโลก
ไม่ดูพิสูจน์เหรอ

ยัง ได้อีกไหม โอ้โห นี่
ไม่ใช่ลิ้นชักธรรมดานะครับคุณผู้ชมมันคือลิ้นชัก
ยาวไปไหนเนี่ยเฮ้ยก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ลิ้นชักที่ยาวที่สุดในโลกแบบนี้ ลิ้นชักยังขนาดนี้
มีขโมยมารื้อค้นลิ้นชักอันนี้นะ
บอกเลยว่ามีท้อนะครับคุณผู้ชม
แซวเล่นนะครับ

ที่เห็นแล้วต้องพูดว่าแจ็คเรื่องนี้เป็นยังไงเล่ามาสิ

ก็ช่วยมาตอบคำถามทีว่าป้ายนี้คืองานมงคลสมรสไหมเฮ้ย

ป้ายนี้บอกเลยว่าใครก็ตอบไม่ได้นอกจากคนชื่อแจ็ค
แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะแจ็คไหนล่ะเนี่ย
แต่ถ้าแจ็คว่างช่วยมาตอบหน่อยนะว่าเป็นงานมงคลสมรสไหม
ซึ่งป้ายนี้ก็เป็นป้ายบอกงานมงคลสมรสระหว่างคนชื่อไหมกับแจ็ค
แต่พออ่านแล้วเหมือนเป็นป้ายคำถามยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวอมยิ้มที่นำมาฝากกัน
ยังไงเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับคุณไหมและคุณแจ็ค
สำหรับงานแต่งงานด้วยนะครับ
และเรื่องสุดท้ายเป็นความแปลกที่มากับความเก๋เพราะช่าง
เขาทำโปสเตอร์แจ้งกราบลาอุปสมบทถอดแบบมาจากโปสเตอร์หนังดังแบบนี้แหละครับ
ที่เห็นนี้คือป้ายเชิญเข้าร่วมงานพิธีอุปสมบทของคุณพานุเดชหรือท็อป
ซึ่งดูแตกต่างจากป้ายงานบวชทั่วไป
เนื่องจากป้ายดังกล่าวมีลักษณะคล้ายโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง
โดยในป้ายมีข้อความระบุว่าท็อปพานุเดชยศภูมิมา
ขอกราบลาอุปสมบทวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาบ่ายโมง
เชิญมากันให้วัดสะเทือนทำการแสดงณพัทธศรีมาวัดวารีวงศ์
ตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ทีมข่าวจึงเดินทางไปยังสถานที่จัดงานโดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่บ้านศักดิ์แห้ง
ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งในงานนี้กำลังประกอบพิธีปลงผมนาค
โดยมีญาติญาติและเพื่อนบ้านมาร่วมจำนวนมาก
จากการพูดคุยกับคุณพานุเดชพอนาคซึ่งประกอบอาชีพช่างศักดิ์ร่างกาย
เปิดเผยว่าภาพโปสเตอร์ดังกล่าวนั้นให้รุ่นพี่ที่เป็นช่างศักดิ์ออกแบบโปสเตอร์ให้
โดยบอกเขาไปว่าอยากได้ป้ายไวนิลไปติดหน้างานโดยเสนอไอเดียแบบโปสเตอร์หนัง
เมื่อพี่คนดังกล่าวออกแบบเสร็จแล้วก็ได้นำมาให้ดู
แม่เห็นครั้งแรกก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเพราะตรงกับแนวคิด
ส่วนพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรโดยเฉพาะคุณพ่อชอบเป็นอย่างมาก
และยิ่งเมื่อนำมาติดหน้างานญาติญาติและบรรดาคนที่มาร่วมงาน
ต่างก็ชื่นชอบกันเป็นอย่างมากถือเป็นเรื่องราวความแปลกที่น่ารักนะครับ
ครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากแฟนๆอีกรอติดตามนะครับ อะรายการตลอดข่าวของเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะ